สำหรับใครที่ชอบกินทุเรียนเคยเจอทุเรียนแบบไหนบ้างนะฮะ
ทุเรียนอ่อนทุเรียนแข็งเกินไปหรือว่าเละเกินไป
บอกมาผ่านไลน์หน้าจอกันหน่อยนะครับ
มีคนคนหนึ่งเขาไปซื้อทุเรียนมา
เขาบอกโอ้โหกรอบนอกนุ่มใน
แต่ว่าไอ้ที่กรอบเขาประชดนะ
เพราะมันแข็งเป๊กเลยเขาบอกแข็งจนเหมือนเป็นก้อนหินเลย
นี่นี่คือเอาโขกเอาโขกกับพื้นเลยเหรอคะ
โขกแบบนี้เนื้อทุเรียนยังไม่สะทกสถานยังไม่เป็นอะไรเลย
แล้วคุณคิดดูถ้าเราเอาฟันกัดโอ้โหฟันคงหักอะ

เขาบอกทุเรียนหรือหินกันแน่เนี่ยนะครับ
นี่แหละฮะสาวคนหนึ่งซื้อทุเรียนมาแล้วก็เธอเป็นผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่ามินตรานะครับ
ไปซื้อทุเรียนมาจากร้านแถวหน้าวัดดังแห่งหนึ่งในอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท

บอกแม่ค้าบอกว่าต้องการแบบกรอบนอกนุ่มใน
คือคนบางคนชอบกินทุเรียนแบบแข็งๆหน่อยก็มีนะหรือชอบกินทุเรียนแบบนิ่มๆเละๆก็มีแล้วแต่สไตล์คนชอบนะฮะ
แต่ตามคลิปเนี่ย เธอพิสูจน์ให้ดูเลยว่ากรอบนอกนุ่มในที่เธอสั่งไปเนี่ยมันเป็นยังไง
มันน่าผิดหวังอย่างแรงนะครับเพราะว่าทุเรียนทั้งหมดเป็นทุเรียนอ่อน
และมันแข็งมากเธอก็เลยโชว์ฮะทุบทุเรียนทุบภูกับพื้นเลยนะ
ดูว่ามันแข็งเหมือนก้อนหินทุบหลายรอบเนื้อทุเรียนยังไม่บุบเลย
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปสำรวจแถวหน้าวัดชื่อดังนะครับ
ก็พบว่ามีร้านทุเรียนอยู่ร้านเดียวก็เลยเข้าไปสอบถามกับเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านก็บอกใช่ครับเป็นร้านทุเรียนที่ผู้หญิงคนที่โพสต์ซื้อไปจริง
เจ้าของร้านบอกว่าทางร้านขายผลไม้ตามฤดูกาลมานาน
ส่วนทุเรียนเพิ่งจะมาขายได้ สามถึงสี่ เดือน ขายวันละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ลูก
ช่วงโควิดเนี่ยโอ้โหทุเรียนนี่ขายดีนะคุณสังเกตไหม
นะฮะคนบอกว่าอยากกินทุเรียนมากนะครับ
เจ้าของร้านเขา เลยบอกว่า ช่วง โควิด สามสี่ เดือนก็เลยรับมาขาย ปกติเราจะตีอย่าง นี้ก่อน เลย เลย
ขายได้วันละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ลูก ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะฮะ
ขายทุกวันมีทั้งแบบสุกแบบห่ามแล้วก็แบบดิบให้ลูกค้าได้เลือก
ถ้าสุกก็เอาไปกินเลยถ้าแบบห่ามแบบดิบก็เอาไปบ่มข้ามคืน
ไว้สักหน่อยกี่คืนกี่คืนก็ว่าไปนะครับ
คิดว่าทุเรียนที่เลือกให้มันกินได้เลย
เจ้าของร้านก็เลยฝากบอกว่าเอามาเปลี่ยนได้นะ
หรือเอามาคืนก็ได้พร้อมจะคืนเงินให้เหมือนกัน
แต่ต้องมีเปลือก แล้วก็ ภูทุเรียนมันต้องครบทุกภู

คนโพสต์เอาไปทุบซะแล้วนะฮะ
ที่ผ่านมาหากลูกค้าเจอปัญหาก็นำมาเปลี่ยนได้
ทีนี้เจ้าของร้านบอกว่าผู้หญิงคนที่ซื้อไปเนี่ย
ไม่น่าจะโพสต์ลงโซเชียลเลยควรมาคุยกันก่อนนะครับ
ทำแบบนี้ทางร้านก็เสียหายเหมือนกัน

เพราะยังมีลูกค้าอีกจำนวนมากที่ยังเชื่อใจ
แล้วก็มาซื้อทุเรียนกินอยู่เป็นประจำนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้ลองซื้อแล้วก็ขอชิมทุเรียน
ก็ปรากฏว่าทุเรียนที่ผู้สิทธิ์ข่าวเลือกนะ
คือไม่ได้ให้พ่อค้าเลือกให้นะ

ก็เป็นทุเรียนที่ก็อร่อยนะกรอบนอกนุ่มในอร่อยสมราคา
แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็คุยกับลูกค้าคนอื่นที่มาซื้อ
ก็บอกว่าเคยซื้อไปแล้วก็ได้ทุเรียนที่ดีได้ทุเรียนที่อร่อยนะครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องมีการชี้แจงกับลูกค้านะ
ให้ดีก่อนว่าที่ซื้อไปต้องเอาไปบ่มไว้กี่วัน
ถึงจะกินได้อร่อยนะฮะอะไรแบบนี้นะฮะ